ช่วงเทศกาลแบบนี้โดยเฉพาะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหรือว่าก่อนหน้าก็ตาม
ก็จะมีการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรรวมไปถึงพวกคนที่แบบไปปาร์ตี้กันมา
เมาแล้วขับอะไรแบบนี้ใช่ไหมพอถึงตรงด่านที่นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เรียกค่ะเรียกผู้ชายคนนี้บอกจะมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เขาไม่ยอมโวยวายแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรไปดูค่ะ
เมาตั้งด่านได้ไง คุณพอจะเข้าใจไหม
เออมีการเถียงกันจะไม่ยอมจะไม่ยอมเป่าเหรอฮะ เออไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมตรวจปัสสาวะด้วยคือใดก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องกวดขันแล้วค่ะ
จะมีอะไรอยู่ในอาการมึนเมาไหมหรือจะยังไง
ปรากฏว่าคือจริงเขาก็จะเรียกเพื่อให้ตรวจปัสสาวะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เสร็จแล้วผู้ชายคนนั้นที่ใส่เสื้อสีขาวจริงก็มีเจ้าหน้าที่ยืนถ่ายคลิปอยู่ตลอดนะบันทึกเหตุการณ์
แล้วคือเขาก็พยายามโวยวายบอกว่าไม่เอาไม่เอาแล้วเขาชี้
เขาชี้มือไปที่คนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในด่าน
แล้วเขาบอกว่ามาตั้งด่านได้ยังไงในเมื่อเหมือนกับบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในด่านยังอยู่ในอาการเมาเลย
อ้าวพูดมาอย่างนี้แล้วยังไงล่ะ
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันก็ต้องรอตรวจสอบก่อน
ระหว่างนั้นเขายืนยันว่าเขาจะไม่ยอมตรวจปัสสาวะ
โวยวายบอกมีเจ้าหน้าที่ในด่านแล้วมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
คนนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่เจ้าตัวโวยวายต่อไม่ใช่ได้ไง
ใส่ชุดเห็นชุดอยู่ใส่ชุดปกครองอะไม่ใช่ได้ไงอ่า
ทีนี้ก็เป็นเรื่องสิคะเพราะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะแต่อย่างที่บอก
เราก็ต้องรอฟังความก่อนว่าตกลงเรื่องนี้เป็นอย่างไร
อันนี้ถือว่าเป็นความข้างเดียวนะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเต็มเลยบอก
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอว่าเจ้าหน้าที่จะออกมาบอกว่าอะไร
เดี๋ยวกลายเป็นว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเงิบก็ได้